อยากให้คุณผู้ชมส่งไลน์มาช่วยกันบอกหน่อยนะคะว่า

ถ้าเราต้องตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย

หรือมีวิธีการในการเอาตัวรอดอย่างไรได้บ้าง

เมื่อช่วงเมื่อวานช่วงค่ำก็จะมีคลิปเนี่ย
แล้วใครเห็นแล้วก็คือมันสะเทือนใจ

โลกออนไลน์นะฮะก็สะเทือนใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น

มันเกิดที่ห้างใหญ่กลางกรุงขนาดนี้

ว่าคุณผู้ชมมีวิธีการเรียกสติอย่างไร

ก็สร้างความตกใจให้กับผู้คนมากมาย
รวมทั้งคนในห้างเองคนที่ติดตาม
ข่าวเองก็ดีแล้วก็เกิดความกระหนขึ้นมาเพราะว่าจู่ก็เกิดเพลิงไหม้ขึ้นมา
บริเวณอาคารซึ่งต่อเป็นส่วนแยกเป็นส่วนออฟฟิศของเซ็นทรัลเวิลด์
อยู่ด้านหลังของโรงแรมเซ็นทราแกรนนะฮะแล้วก็เพลิงเนี่ยค่อยลุกไหม้
ตอนแรกเป็นกลุ่มควันก่อนเป็นกลุ่มควันออกมาแล้วก็มีเพลิงออกมา
แล้วก็ส่งผลให้คนที่อยู่ในอาคารเนี่ยต้องหนีตายกันแบบโอ้โหแบบสุดชีวิตเลยอะ
เหตุการณ์นี้มันน่ากลัวมากนะฮะแล้วช่วงเย็นเมื่อวานรถติดมาก
รถติดมากแถวเซ็นทรัลเวิลนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ
แถวปฐุมวันนะฮะก็คือในจุดนี้แบ่งออกเป็นหลายอาคารหลายส่วน
ทั้งส่วนหลักก็คือเป็นห้างสรรพสินค้าแล้วก็โรงแรมเซ็นทรัล
แต่ว่าอาคารที่เกิดเหตุเป็นอาคารย่อยต่อขยายออกมาจากอาคารหลัก
มีความสูง ยี่สิบเอ็ด ชั้น ก็เป็นส่วนออฟฟิศแล้วก็จุดที่ทำงานของพนักงานต่างๆนะฮะ
ควันและเพลิงเกิดขึ้นที่บริเวณชั้นแปด
ในส่วนของสำนักงานของโรงแรมซึ่งเป็นโซนออฟฟิศแล้วก็จุดขนถ่ายสินค้าครับ
คือตอนเกิดเหตุนะมันไปเกิดอยู่โซนด้านหลัง
ทำให้คนที่อยู่ในโซนของห้างไม่ทราบเลย
บางคนทำกิจกรรมอยู่ประชุมอยู่ดูหนังอยู่ช้อปปิ้งอยู่
หรือว่ามีดาราไปออกอีเวนต์อยู่ก็ไม่ทราบเลยถูกต้อง
มันไม่มีการส่งสัญญาณเตือนภัยเลย
ทุกคนก็ยังใช้ชีวิตกันตามปกติจนมีคนตะโกนบอก
และเริ่มมีกลุ่มควันกระจายไปถึงทราบว่าเพลิงไหม้
ใช่คือทุกคนรู้ตัวก็ตอนที่เห็นควันนะคะ
ถูกต้องนะฮะเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บหลายคน
ส่วนใหญ่เป็นพนักงานของโรงแรมที่ทำงานอยู่ครับ
พยายามโบกไม้โบกมือขอความช่วยเหลือ
บางทีก็เอาผ้ามาโบกบ้างนะฮะ
ขอความช่วยเหลือจากคนที่อยู่ข้างล่าง
ระหว่างนั้นเนี่ยคุณผู้ชมมันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
เพราะว่ามีผู้ประสบภัยสองคนเป็นผู้ชาย
ก็แต่งตัวเป็นพนักงานของของโรงแรมนะฮะ
ทนความร้อนไม่ไหวเพราะว่าเหมือนเหมือนด้านในเนี่ย
เพลิง ไล่เข้ามาแล้ว จนสุดทางแล้ว มันไหม้หมดแล้ว คือ
ออนุญาตไม่นำเสนอคลิปที่เขาเผยแพร่กันแล้วกันนะคุณผู้ชม
แต่ว่าเชื่อว่าหลายคนได้เห็นคือ
ควันมันดำมืดซะจนมองอะไรไม่เห็นเลยแล้วเนี่ยค่ะ ลูกไฟ
มันระเบิดออกมาแบบนี้ด้วยแล้วควันเยอะ
เยอะจนคือถ้าอยู่ในนั้นก็หายใจไม่ออกแน่นอนนะคะ
จังหวะนั้นก็มีพนักงานผู้ชายสองคน
เขาเหมือนว่าถูกเพลิงไล่เข้ามาแล้ว
แล้วเขามาสุดทางแล้วอะนะฮะ

ถ้าอยู่ก็ไฟก็คลอก
ตัดสินใจกระโดดลงมาจากชั้นแปดตรงนั้นลงมาด้านล่างสองราย
นะก็คือนายศักดิ์ชัยเจริญราบอายุห้าสิบปี
อันนี้ตกมาแล้วก็เสียชีวิตที่จุดเกิดเหตุเลยครับ
อีกหนึ่งคนคือนายอาทิตย์ดำสายอายุห้าสิบปี
กระโดดลงมาร่างไปติดอยู่ที่กันศาสตร์ชั้นสอง
แต่ว่าก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลทำให้ทั้งสองรายเสียชีวิตและก็เป็นพนักงานของห้างนี้นะครับ
ส่วนคนเจ็บต่างเนี่ยนะฮะก็อยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะฮะ
ก็มีทั้งหมดสิบหกรายอยู่โรงพยาบาลจุฬาหกรายโรงพยาบาลตำรวจอีกสิบรายนะครับ

เจ้าหน้าที่เองก็ใช้วิธีการลำเลียงชุดปฏิบัติการในอาคารลากสายยางไปฉีดนะครับ
ควบคุมเพลิงอยู่ห้าสิบนาทีนะฮะตอนแรกเหมือนเอาไม่อยู่
คือตอนแรกสุดเลยที่ไฟเริ่มไหม้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ของโรงแรมเองเขาก็บอกนะคะว่า
ก็เอาพวกถังฉีดดับเพลิงเคมีแล้วก็สายสายยางน้ำเนี่ยไปฉีดแล้วแต่เอาไม่อยู่
ไม่อยู่เอาไม่อยู่มันมีอุปกรณ์มันมีเชื้อเพลิงมันมีกระดงกระดาษเพราะว่าเป็นห้องเก็บเอกสาร

ก็ไหม้ไปนะฮะก็เลยต้องเข้าไปควบคุมเพลิงสุดท้ายเนี่ยเกือบชั่วโมงครับเพลิงสงบแล้วก็ลำเลียงคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
คือใช้ทั้งรถกระเช้าทั้งรถดับเพลิงเนี่ยสามสิบกว่าคัน
ใช่ครับนะฮะแล้วคิดดูคือสภาพเนี่ยมันเข้าไปจุดเกิดเหตุยากมากเพราะรถมันติดมากตรงนั้นนะฮะ
ส่วนในพื้นที่ของห้างเนี่ยก็ช่วยกันอบพยพลูกค้าออกมาโอ้โหนับพันชีวิตครับทั้งลูกค้าทั้งพนักงานเยอะแยะมากมายกลหนมากเลยนะทั้งหมดเนี่ยถูกนำตัวไปรวมที่จุดคัดกรองก่อนนะอยู่ที่บริเวณลานของห้างทำไมถึงต้องไปรวมตัวจุดคัดกรองเพราะว่าพอเกิดเหตุมีผู้หญิงคนหนึ่งทวิตข้อความตามหา
พี่ชาย เขาบอกว่าพี่ชายเขาทำงานในห้าง
นี้ติดต่อไม่ได้ทำยังไงดีใครทราบข่าวบ้างแล้วสุดท้ายเนี่ยคนที่เขาตามหาก็กลายเป็นคนที่เสียชีวิต นะครับ อืม นี่เป็นบรรยากาศใน ในห้างนะคะตอนนี้คนกำลังวิ่งหนีเลยคืออย่างที่บอกว่ามันไหม้โซนที่เชื่อมต่อกันระหว่างโรงแรมกับห้างบริเวณ ชั้นแปดก็จริง ใน ห้างนะฮะ อืม
พูดว่ากฎธมพลตำรวจเอกอัศวินขวันเมืองก็เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุนะครับมาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ให้สัมภาษณ์ว่าเบื้องต้น
เพลิงที่ลุกไหม้ในอาคารส่วนบนเนี่ยเรียบร้อยลงแล้ว แล้วก็กลุ่มควันเนี่ยยังคงพวยพุ่งขึ้นมาอยู่บ้างนะคะ จากชั้นใต้ดิน บี สอง
ซึ่งเป็นชั้นได้ยินที่เขาเรียกว่าไฟล์ปั๊มหรือว่าห้องปั๊มน้ำเขาสันนิษฐานด้วยว่าห้องเนี้ยน่าจะเป็นจุดต้นเพลิงแต่ก็ยังไม่ได้ยืนยันนะเพราะต้องรอตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนทีนี้ก็ถามถึงเรื่องมาตรการเฝ้าระวังว่าเอ๊ะมันยังมีกลุ่มควันคู้อยู่แบบนี้เนี่ยมันจะมีโอกา
เครื่องดูดควันเข้าไปด้วย เพื่อที่จะได้เคลียร์พื้นที่ว่าตรงนั้นเนี่ยปลอดภัยได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ แล้วก็ผู้ว่ากทมก็สั่งปิดอาคารนี้ไปจนกว่าจะปลอดภัยหรือว่าทราบความชัดเจนของสาเหตุการเกิดไฟไหม้ครั้งนี้
จากชั้นแปดก็จริงแต่ว่าขณะนี้สันนิษฐานเบื้องต้นนะครับว่าน่าจะเกิดจากห้อง ชั้น บี สอง แต่เขาเรียกห้องอะไรอะผมเรียกไม่ถูกอะภาษาอังกฤษเขาเรียกท่ออะไรนะท่อชาร์ปเหรอ ช่องชาร์ป คือควันเนี่ยมันยังไง
ก็ต้องลอยขึ้นที่ที่สูงมันไม่ลอยลงต่ำแน่นอน คือณขณะนี้ก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริง แต่เดี๋ยวรอพอถอไงพอถอเพียงแต่การคาดการณ์

ผมได้สั่งให้ปิดอาคารนี้ปิดไปแล้วฮะ
จนกว่าเราจะตรวจสอบว่ามันปลอดภัย
ขณะเดียวกันพลตำรวจเอกศิวรารังศรีพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมกับคณะทำงาน
ก็เดินทางมาตรวจสอบความคืบหน้าในพื้นที่เกิดเหตุเหมือนกันนะคะ
มีการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือปฏิบัติการชั่วคราว
แล้วก็มีพนักงานสอบสวนในสังกัดกองบังคับการตำรวจนครบานหก
ทีมแพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจมาร่วมกันอยู่ตรงนี้
ในการวางแผนแล้วก็ประเมินสถานการณ์ด้วยค่ะ
โดยระหว่างที่เจ้าหน้าที่ได้เชิญญาติผู้ประสบภัยมาสอบปากคำนะคะ

แล้วก็เนี่ยค่ะมีบางคนนะคะร้องไห้จนล้มฟุบหมดสติกองอยู่กับพื้นเลย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งกันปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลตำรวจให้เข้ารับรักษาอาการอย่างเร่งด่วนด้วยค่ะ

บางคนนะเขาอยู่ที่บริเวณส่วนจัดการประชุมของโรงแรมนะชั้น ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ เนี่ย

ให้ที่บ้านเขาทราบว่าเขาปลอดภัยเพราะว่าต้องเดินเท้าใช้ลิฟต์ไม่ได้
พยายามเอาชีวิตรอดกันถึงที่สุดเลย
ส่วนใหญ่ก็ปลอดภัยดีก็จะมีแค่ที่เรารายงานไป
ก็คือสองรายเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บอีกจำนวนหนึ่ง
ก็มีการออกแถลงการใจความบอกว่า
เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบ นาทีเกิดกลุ่มควันบริเวณช่องท่อระบายควันชั้น
ทางศูนย์ก็ได้รีบอบพยพคนออกจากพื้นที่ทันที
และเจ้าหน้าที่ดับเพลิงประจำศูนย์ก็เข้าไปควบคุมกลุ่มควันได้สำเร็จ
ภายในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาที
แล้วก็สักประมาณเที่ยงคืนครับ
ห้างก็มีการออกแถลงการอีกครั้งบอกว่า
มีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์เพลิงไหม้ทั้งหมดสิบห้าราย

พร้อมทั้งขอแสดงความเสียใจและจะช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียชีวิต
และคนเจ็บอย่างเต็มความสามารถ
อันนี้ก็เป็นการชี้แจงแล้วก็เป็นการโพสต์ของทางห้าง
แต่ว่าในโซเชียลเองก็จะมีภาพมีคลิปต่างมากมายจนมีการขอร้องว่า
การเผยแพร่คลิปที่มีคนกระโดดมาเสียชีวิต
เพราะญาติเขาไม่อยากเห็นภาพนั้นซ้ำอีก
คือมันทำใจไม่ได้ค่ะ